เอาไปกันต่อค่ะกับน้องพีพีกฤษฏ์กับดราม่าก๊อปชุดที่พีพีเขาใส่ไปออกงานอีเวนต์นะ
มันด้านไปเหมือนชุดของแทยางวงไอดอลจากเกาหลีคุณผู้ชม
ซึ่งน้องพีพีเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าทีมงานเนี่ยเป็นคนจัดหาให้
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนในครั้งต่อไปนะน้องก็จะระวังแล้วก็ทำการบ้านมากขึ้น
น้องบอกว่ายอมรับในข้อผิดพลาดของตัวเองด้วย
ซึ่งน้องก็มีขอโทษส่วนตัวไปยังแทยังด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่มีฟิตแบ็คกลับมา
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากไม่คาดคิดเลยว่าจะได้รับรางวัลนี้ค่ะ
เบลมาด้วยจากพี่สมาคมนักข่าวบันเทิงนี่แหละนะคะ
คนที่นั่งบนโต๊ะตรงนั้นก็คือคนที่จะไปขึ้นไปรับรางวัลอะไรอย่างนี้
พอได้ก็แบบเออจริงดีใจดีใจมาก

ก็ที่จริงก็ดีใจดีใจมากครับ
จริงแบบตั้งแต่เด็กเห็นฉายาดาราแบบ
มาตั้งเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออปีนี้เราได้ฉายาดาราแล้ว

น่ารักก็เพราะว่าตอบคำถามน่ารักแบบนี้ไงพี่
นี่เอาจริงนะดูข่าวน้องพีพีให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่เห็นอะไรเลย